ไปดูเรื่องนี้ดีกว่าที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
บอกว่ามีชายคนหนึ่งเก็บก้อนหินเอามาซุกไว้เต็มบ้าน

แล้วเขาอ้างว่าข้างในก้อนหินเนี่ยเป็นแร่ทองคำนะคะ
แล้วก็คุณขากู้ภัยเขาได้รับแจ้งมาว่า
ให้เข้าไปตรวจสอบพื้นที่ตรงนี้หน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น

คุณเข้ามาดูเนี่ยคุณเห็นไหม
แล้วคือตอนนั้นเขากำลังเผาหินบนเตาไฟ

พลเมืองดีก็เลยแจ้งกู้ภัยไปนะคะ
ว่ามีหนุ่มอาการคล้ายผู้ป่วยจิตเวทนะ

เอาก้อนหินเข้าไปไว้ในบ้านพัก

อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยนำตัวไปบำบัดไปรักษาไปตรวจสอบดูหน่อย
เหตุเกิดที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลปริกอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
จังหวะที่กู้ภัยไปถึงเนี่ยชายคนนี้ค่ะคุณ
เขากำลังเดินเก็บก้อนหินใส่กระสอบปุ๋ย
แล้วก็ไปเก็บไว้ในบ้านของตัวเอง
และด้วยความสงสัยก็พากันเดินตามไปดูเนาะ

กู้ภัยบอกโอ้โห ตะลึงเลย ทุกมุมทุกจุด ของบ้านเต็มไปด้วยก้อนหินค่ะ เป็นไง มีแต่

ห้องน้ำห้องนอนห้องครัวเต็มไปด้วยหินแบบนี้คุณ

แทบจะไม่มีทางเดินอยู่แล้วมีแต่หินเรียงรายไปหมดเลย

ใส่ก้อนหินก้อนเล็กก้อนใหญ่เต็มไปหมดแช่น้ำเอาไว้ด้วยนะ
เห็นไหมสังเกตนะเขาแช่น้ำเอาไว้นะ

แต่ที่สะดุดตาที่สุดคือก้อนหินขนาดใหญ่ที่วางอยู่บนตะแกรงนี้
เตาอ้างโล่ค่ะด้านล่าง
เขาจุดไฟเหมือนเผาก้อนหินเหมือนย่างก้อนหินอะ
คุณคะอันตรายมากเลยนะ
แล้วชายวัยสามสิบเจ็ดปีเขาบอกว่าเขาอยู่บ้านหลังนี้เพียงลำพัง
ส่วนก้อนหินทั้งหมดเก็บมาจากข้างบ้านนี่แหละ
เพราะว่าเห็นว่าก้อนหินที่เก็บมาเนี่ยมีสายแร่ทองคำปนอยู่
และถ้าทิ้งไว้มันไม่เกิดประโยชน์
เขาเก็บเอามาเลยเอามาไว้ที่บ้าน
เตรียมจะหลอมเป็นทองคำส่งขายตามร้านทอง
และน่าจะสร้างรายได้ให้อย่างมหาศาล
ไปฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ ซึ่งแกไปทำอะไรด้วยนี่

ล่อล้อมก้อนเอาไปขาย
พี่บ่าวพี่บ่าวจ๋า

เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวชายคนนี้นะคะ

เพราะว่าเดี๋ยวจะนำตัวไปส่งโรงพยาบาล
เพื่อให้ทางแพทย์ตรวจแล้วก็วินิจฉัยอาการ
ว่าคุณพี่เนี่ยเขามีอาการทางจิตเวทร่วมด้วยหรือไม่
จะได้ทำการรักษาบำบัดต่อไปนะคะ
อย่างที่บอกแหละว่าอันตรายเนื่องจากว่า
คุณพี่เขาอยู่ในบ้านแล้วเขาจุดเตาไง

เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็คือ
ตัวคุณพี่เขาไปโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
อยู่ในขั้นตอนของการที่แพทย์เขาจะวินิจฉัย

เขาแจ้งไปเขาเป็นห่วงพี่นะ